วิจารณ์ยับเวทีชายหล่อซัดคำถามรสนิยมทางเพศ
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเคยได้ยินเวทีการประกวด

แต่น้องขวัญไปสืบค้นข้อมูลมีมาพอสมควรแล้วใช่ไหม
มาหลายปีแล้วนะคะก่อนหน้านี้
แต่ปีนี้ปีนี้ดังฮะ
แต่ไม่รู้ว่าดังในทางไหนอันนี้อยู่ที่ใจคุณผู้ชม
คุณผู้ชมลองหลับตานะแล้วนึกว่าตัวเองเป็นผู้ชาย

แล้วเข้าสู่รอบที่จะต้องตอบคำถามจากคณะกรรมการ

โถมมันแบบมันตัวสั่นแล้วแหละตอนนั้นจะได้คำถามอะไร

คุณเคยมีเพศสัมพันธ์กับเกย์หรือสาวประเภทสองหรือไม่
ถ้ามีเพราะเหตุผลอะไร
และถ้าไม่มี เพราะหลีกเลี่ยงสถานการณ์นั้นอย่างไร

หมูไม่เคยมีเพศสัมพันธ์กับเพศที่สอง

หมูมองเพราะว่าหมูหมูอะเป็นคนที่มองว่า

หมูรักในสิ่งที่หมูต้องการ
หมูเลยคิดจะหลีกเลี่ยงในสิ่งนี้ก็คือ
หมูเมื่อมีคนอยากจะมีอะไรด้วยหรือมีความต้องการ
หมูก็เลือกที่จะบอกเขาตรงว่าเพราะอะไรและทำไมถึงไม่ได้ครับ

หมูตอบด้วยความกระอักกระอ่วนในคำถาม

เป็นใครไปเจอคำถามนี้
โดยไม่รู้มาก่อนนะก็น่าจะกระอัก

คุณผู้ชมครับคนในโลกออนไลน์วิจารณ์กันเละ
ส่วนใหญ่บอกว่าคำถามไม่เหมาะสมไม่ว่าเพศไหนก็คน
และมีสิทธิเสรีภาพของความเป็นมนุษย์ในการเลือกเพศ
จะมีอะไรกับใครหรือจะไม่มีอะไรกับใครนั่นคือเรื่องส่วนบุคคลมาก
ไม่ควรเอามาพูดต่อหน้าสาธารณชนขณะ
น้องหมูคนนี้สุภาชัยผู้เข้าประกวดเนี่ยยอมรับว่า
อึ้งแล้วคิดว่าไม่เหมาะสมด้วย
ไม่ควรจะถาม คำถามแบบนี้นะครับ
ก็ยอมรับแหละว่าสังคมมันเปลี่ยนไปแล้วแต่เรื่องของความรัก
เพศสัมพันธ์เป็นเรื่องส่วนบุคคลไม่ควรถามอันนี้น้องหมูว่า
เจ้าของเวทีว่าไงเจ้าของเวทีออกมาชี้แจงแบบนี้คุณผู้ชม
บอกว่าคำถามนี้เป็น คำถาม ที่หลุด ไปครับ คุณเคย มีเพศสัมพันธ์กับเกย์

กองประกวดได้ตัดคำถามนี้ออกไปแล้ว
แต่แสดงว่ามีคนคิดคำถามนี้ขึ้นมา

มันต้องมีแหละ แล้วค่อยไปตัดทีหลังเออใช่คือมัน

ชื่อคุณแนนนะคะฉัตรพัฒน์บัวล้อม

เวทีนี้จริงมีขึ้นมาเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวสถานที่ของไทย
เพื่อโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดต่าง
คำถามจะมี สิบห้า คำถาม

หรือคือผู้อำนวยกองประกวดต่าง

ตอนแรกทุกคนเห็นคำถามนี้แล้วก็ยัง

คำถามนี้มันแรงไปไหม
ก็มาเป็นพีดีของจังหวัดนึงแต่ไม่เอ่ยก็แล้วกันนะ

ไหวเหรอตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย

บอกว่าในงานมี ผู้ใหญ่ที่มีคุณวุฒิและวัยวุฒิอยู่ตรงนั้นก็เยอะ เพราะเหตุผลอะไร แล้วถ้าไม่มี

ก็เสียใจที่ไม่รอบครอบและไม่เช็คให้ดี
บอกว่า ต่อไปครั้งหน้าในการประกวดจะไม่ให้ เกิด ขึ้นแบบนี้โอ้โหไม่ ตั้งใจ ฟังนะครับ

กรรมการที่ไปนั่งเป็นกรรมการอยู่ก็อึ้ง

ขอแสดงความเสียใจและขอโทษต่อสังคม

สรุปผลกันหน่อยผลการสำรวจความคิดเห็นของประชาชน
เอาขึ้นผลมาเลยที่เราปิดแล้ว

ฝั่งที่มองว่าคำถามแบบนี้เสียมารยาทเป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ย หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะคุณผู้ชมฮะ
ส่วนฝั่งที่บอกว่าถามได้โลกเปลี่ยนไปแล้ว คุณเคยมีเพศ

คือสองเนี่ยมากกว่าหนึ่งเท่าตัวหนึ่งเลยนะ อืม
ก็เรื่องรสนิยมทางเพศของคนอื่นเหมาะสมหรือไม่

ส่วนคุณผู้ชมจะคิดเห็นอย่างไร